การระทึกขวัญซึ่งเกิดขึ้นในสวนสัตว์ของกรุงซาเดียโกของชิลีนะครับ
มีชายคนหนึ่งครับถอดเสื้อผ้าทั้งหมดนะครับ
แล้วก็กระโดดลงไปในกรงของสิงโตวังฆ่าตัวตายครับ
แต่เหตุการณ์นี้มีสิงโตสองตัวต้องสละชีวิตแทน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศชิลีนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเป็นชายอายุประมาณยี่สิบปี
คนหนึ่งตัดสินใจจบชีวิตของตนเอง
ด้วยการเป็นอาหารให้แก่สิงโตในสวนสัตว์ของกรุงซาเดียโก

บอกว่าชายคนนี้ได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาของกรงสิงโต
มกลางสายตาของเด็กและผู้ปกครองจำนวนมากที่ไปท่องเที่ยวช่วงของวันหยุด
จากนั้นนะครับเขาก็ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด
แต่สิงโตไม่ได้แสดงอาการสนใจเขาเลยแต่อย่างใดครับ
เขาจึงเริ่มยั่วยุมัน
โดยในตอนแรกสิงโตก็เข้าไปเล่นด้วยแล้วก็
โจมตีใส่บ้างนะครับในบางจังหวะ
ด้านเจ้าหน้าที่สวนสัตว์พยายามฉีดน้ำไล่สิงโตแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
พวกเขาจึงตัดสินใจหันไปใช้ปืน

แต่ว่าโชคไม่ดีเลยครับที่กระสุนนั้นกลับไปถูกบริเวณคอของชายคนนี้
จนทำให้เขานั้นสลบไปแทนครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจใช้กระสุนจริงยิงสิงโตจนเสียชีวิตคาที่ไปสองตัว
ต่อมาชายคนนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาล
โดยขณะนี้เขายังมีอาการสาหัส
เนื่องจากว่าบาดแผลที่บริเวณเชิงกรานแล้วก็ศีรษะ
แล้วก็ยังได้รับยาสลบจำนวนมากเข้าไป
จึงถึงขีดอันตรายครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้พบจดหมายลาตายในเสื้อผ้าที่ถูกถอดทิ้งเอาไว้ด้วย
แม้จะเป็นเรื่องเศร้าที่ต้องยิงสิงโตตายไปถึงสองตัว
แต่ว่าผู้อำนวยการสวนสัตว์ของกรุงซาเดียโก
ก็ให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ตัดสินใจยิงสิงโต
ก็เพราะสวนสัตว์มีนโยบายรักษาชีวิตของมนุษย
ก่อนที่จะเป็นอันดับแรกในการรักษาชีวิตของมนุษย์นั่นเองครับ